คุณผู้ชมคะหนึ่งในสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังแล้วก็น่าเป็นห่วงก็คือการที่คนกรุงเทพเดินทางกลับภูมิลำเนา
คนที่มาทำงานในกรุงเทพอะนะหลังจากมีมาตรการล็อกดาวน์คือเพราะว่าตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในต่างจังหวัดก็เพิ่มมากขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญจริงๆ
แต่เขาก็บอกว่าก็มาตรการล็อกดาวน์ไม่มีรายได้ตั้งยี่สิบสองวัน
ถ้ายังฝืนอยู่กรุงเทพรายจ่ายยี่สิบสองวันมันมี
ถามเขาว่ากลัวไหมโควิดสิบเก้าเมื่อวานนี้นักข่าวก็ไปถาม
เขาก็ตอบกับเราว่ากลัวสิโควิดสิบเก้าทำไมจะไม่กลัว
แต่กลัวอยู่แล้วอดตายมากกว่ายอมกลับภูมิลำเนาของตัวเอง
น้ำมีปลาในน้ำมีข้าวก็ยังมีของกินอะ
บ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อเขาก็เลยเดินทางกลับกัน
อันนี้คือในส่วนของคนที่ต้องหยุดงานโดยที่ไม่มีงานอะไรเลยนะฮะ
แต่ถ้าที่เขาต้องหยุดงานแต่ว่านายจ้างบอกไม่เป็นไร
อันนี้ก็มี ยังไม่ได้ไล่ออกยังไม่ได้ตกงาน

เมื่อวานเราเห็นภาพคนเดินทางกลับกันค่อนข้างเยอะ
ดังนั้นนะตอนนี้นะคะหลายจังหวัดนอกจากมีมาตรการล็อกดาวน์
กับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลไปบ้างแล้ว
เขาก็มีมาตรการเตรียมความพร้อมสำหรับคนที่ไปจากกรุงเทพ
แล้วก็เข้าไปในจังหวัดนะคะพาไปดูที่ขอนแก่นกันก่อนค่ะ
สถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่สามจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ก็มีการตั้งจุดคัดกรองสำหรับคนที่เดินทางไปจากกรุงเทพ
แล้วก็ไปที่ขอนแก่นมีมาตรการคัดกรองแบบนี้เลย
ลงรถมาต้องนี่เลย ตรวจอุณหภูมิก่อนถูกต้องค่ะ
เมื่อคืนนี้คนจากกรุงเทพไปขอนแก่นเนี่ยสี่ร้อยสามสิบหกคนนะคะคืนเดียวนะคะ
ก็จำนวนไม่น้อยอะค่ะแต่ยังไม่มีใครเป็นกลุ่มเสี่ยงในการติดโรคโควิด สิบเก้า นะคะ
แต่ก็ต้องมีการเฝ้าระวังเอาไว้ก่อน
ก็คาดว่าจะมีรถโดยสารที่เดินทางจากกรุงเทพไปต่างจังหวัดอีกประมาณหกสิบเที่ยวนะคะ อืม รถเข้าขาเข้าจากกรุงเทพมานะครับ ตรวจมา
ทุกเที่ยว นะครับที่เดินออกทางออกมาจากกรุงเทพ และก็รถต่างจังหวัดที่เดินทางมาจาก ภาคอื่นระยองอย่างเงี้ยระยองจันทบุรีที่ผ่านผ่านขอนแก่นนะฮะ ต้องมาคัดกรอง
ที่จังหวัดกระบี่นะครับก็เช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดกระบี่ตั้งแต่เมื่อคืนตลอดทั้งคืนจนถึงเช้าวันนี้นะฮะ
แล้วก็ตลอดทั้งวันมีประชาชนเดินทางมาจากพื้นที่กรุงเทพหรือปริมณฑลหลายร้อยคนนะครับ
ทางขนส่งแล้วก็สาธารณสุขจังหวัดก็จัดให้มีตรวจจุดตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิร่างกายให้กับผู้เดินทางมาถึง
ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้านะฮะ
ชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวก็ยังมีไปอยู่นะครับก็ต้องตรวจเหมือนกันนะครับ
โรงพยาบาลกระบี่กำหนดจุดรับผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในโดยให้มีทางเข้าออกทางเดียวด้วยนะครับ
ผู้ป่วยแล้วก็ญาติต้องผ่านจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย
ทำความสะอาดด้วยการใช้เจลแอลกอฮอลล้างมือต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคน
และจำกัดจำนวนญาติที่จะติดตามผู้ป่วยเข้าไปในโรงพยาบาลเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดด้วย
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครเชียงใหม่
ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรคทั่วเลยนะคะที่สถานีขนส่งผู้โดยสารเชียงใหม่แห่งที่สาม
แล้วก็ที่ช่องเก็บกระเป๋าของรถโดยสารประจำทางโดยเฉพาะรถที่ไปจากกรุงเทพและปริมณฑลทุกคันเลย
จะมีการจัดเจ้าหน้าที่ให้บริการเจลล้างมือให้กับผู้โดยสารคัดกรองผู้โดยสารในเบื้องต้น
ป้องกันการระบาดของโควิดสิบเก้านะคะ
ส่วนท่ากาศยานเชียงใหม่ก็มีการคัดกรองคนที่จะผ่านเข้าไปในอาคารผู้โดยสาร
ตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ของท่ากาศยานไทย เริ่มวันนี้เป็นวันแรกค่ะ
สำหรับคนที่จะเข้าไปภายในอาคารผู้โดยสารทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารเอง
คนไปรับ คนไปส่งผู้ประกอบการคนที่ทำงานอยู่ที่นั่น
ต้องตรวจอุณหภูมิร่างกายทุกคนนะคะมีคุณหมอร่วมประเมินอาการด้วยนะคะ
ดังนั้นก็ผู้โดยสารเผื่อเวลาหน่อยเผื่อเวลาหน่อยสำหรับการเดินทาง

แต่ก็แป๊บเดียวนะฮะเพื่อความอุ่นใจสบายใจกัน ถูกค่ะ
ที่จังหวัดเลยครับผู้ราชการจังหวัดมีหนังสือด่วนนะฮะในการปิดหมู่บ้านปากภูนะครับ
หมู่บ้านปากภูอยู่ที่หมู่สามต้นเมืองอำเภอเมือง
หลังจากพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเป็นผู้ชายอายุยี่สิบสี่ปี
ซึ่งมีอาชีพเป็นนักมวยแล้วก็มีประวัติเข้าไปดูมวยที่สนามมวยลุมพินี
เมื่อหกมีนาคมนี่ฮะโอ้โห บรรยากาศในหมู่บ้านก็เงียบเลยนะฮะวันนี้
แต่ว่ามีฝ่ายปกครองมีชุดรักษาความปลอดภัยไปตั้งเต็นท์ให้ลงชื่อเข้าออก
ไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกที่ไม่มีความจำเป็นเข้าไปในหมู่บ้าน
คนที่อยู่ในหมู่บ้านก็ขอความร่วมมือให้ลงชื่อเข้าออกเอาไว้
จะเข้าจะออกต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดแล้วก็กระจายเชื้อ
ดังนั้นในทุกจังหวัดเขาก็เลยบอกว่าสำหรับคนที่เดินทางไปจากกรุงเทพ
ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ไว้ด้วยว่าคุณบ้านอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
แล้วก็กักตัวเองอย่างน้อยสิบสี่วันถ้าเริ่มมีอาการป่วยก็ต้องรีบไปหาหมอ
ต้องช่วยกันนะฮะในช่วงเวลานี้เมื่อวานนี้ที่สถานีขนส่งหมอชิดสองที่กรุงเทพคนก็เยอะเลย

เดี๋ยวไปดูกันต่อวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับว่าบรรยากาศล่าสุดในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง
มาตรการต่างในการที่จะดูแลผู้คนที่ไปอยู่ที่นั่นจะเป็นยังไงนะครับ
ติดตามจากผู้สื่อข่าวของเราครับคุณวิมลวรรณธรรมภักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากสถานีขนส่งหมอชิดสองครับ

ประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาต่างก็ทราบมาตรการของรัฐบาลนะคะที่ให้กักตัวอยู่ที่บ้าน สิบสี่ วัน
ขณะที่กรรมการผู้จัดการใหญ่ของบขสก็มั่นใจในมาตรการ
แล้วก็คาดว่าในวันนี้ผู้โดยสารจะไม่คับข้างเช่นเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ
สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือว่าหมอชิดสองตลอดทั้งวัน
มีผู้โดยสารทั้งชาวไทยและต่างประเทศ
รวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านนะคะที่เข้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง
ภายหลังที่กรุงเทพมหานครได้มีการประกาศปิดจุดสำคัญย่านการค้า
ไปจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนี้
โดยปคสมีการ จัดทางเข้าออกเพียงแค่ทางเดียว
นะคะแล้วก็เพิ่มมาตรการจุดคัดกรองผู้โดยสาร
ทั้งการวัดอุณหภูมิฉีดพ่นเจลและแอลกอฮอล์ล้างมือ
และติดป้ายประชาสัมพันธ์ให้นั่งห่างกันไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตร
และเตรียมเพิ่มเครื่องออโต้เทอร์โมสแกนติดตั้งเพิ่มบริเวณชั้นหนึ่ง
ซึ่งมีผู้โดยสารค่อนข้างที่จะหนาแน่น
เพื่อลดความเสี่ยงของพนักงานที่ต้องเข้าไปใกล้ชิดกับผู้โดยสาร กรรมการผู้จัดการใหญ่ของบขสยังบอกด้วยนะคะว่าวันนี้คาดว่าจะมีผู้โดยสารเดินทางมารวมกว่า ห้าหมื่น คนตลอดทั้งวันและได้มีการ
เตรียมรถไว้รองรับเทียบเท่ากับเมื่อวานแต่ก็ยังพบปัญหาว่ารถร่วมเอกชนหรือว่ารถสามศูนย์
ไม่ค่อยอยากจะเข้ามารับผู้โดยสารนะคะ
เนื่องจากว่าไม่คุ้มทุนเพราะรับผู้โดยสารได้เพียงร้อยละหกสิบ
ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคค่ะ
ไปฟังเสียงของนายจีรศักดิ์ที่กล่าวถึงเรื่องนี้ค่ะ
ก็ยังเชื่อมั่นว่าวันนี้จะลดลงนะครับ
ด้วยด้วยเหตุผลว่าเราดูจากระบบการจองตัวแล้วเนี่ย
การเดินทางเนี่ยก็เป็นปกติน้อยกว่าปกติด้วยซ้ำไปนะครับ
อย่างไรก็ตามเราก็คงยังใช้มาตรการควบคุมที่ที่เข้มข้นเหมือนเดิม
ก็คือว่าเราก็ตรวจคัดกรองในเรื่องของการวัดอุณหภูมินะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า
ทีมข่าวไทยรัฐทีวียังได้สำรวจบริเวณชานชาลาผู้โดยสาร
โดยเฉพาะที่จะไปที่ช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานีที่มีผู้โดยสารคับข้างตลอดทั้งวันนะคะ
ก็พบว่าผู้โดยสารส่วนใหญ่สวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันตัวเอง
มีการหอบหิ้วสัมภาระจำนวนมากเพื่อรอขึ้นรถกลับบ้านค่ะ
แล้วก็จากการสอบถามประชาชนรวมไปถึงผู้โดยสารที่เป็นชาวประเทศเพื่อนบ้าน
ถึงมาตรการที่รัฐบาลประกาศใช้เพื่อที่จะป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า
โดยให้ประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาให้กักตัวเองเป็นเวลา สิบสี่ วัน
และให้แยกสิ่งของที่ต้องใช้ร่วมกันกับคนในครอบครัว
ซึ่งก็ได้รับคำตอบว่าทราบมาตรการนี้เป็นอย่างดี
และจะพยายามทำตามให้มากที่สุดค่ะไปฟังเสียงของประชาชนค่ะ
ก็หนูจะกลับไป พักผ่อนที่บ้านเพราะว่าทางงานอยู่ที่นี่ก็ร้านปิดค่ะ เอ่อทำงานอยู่ด้านไหนนะพี่ เที่ยวเออ หนูไม่ได้ทำงานแต่แฟนหนูทำงานใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะอ่า อ๋อแต่ว่าร้านปิดก็เลยตัดสินใจ กลับ บ้าน แล้ว
ก็กลับไปถึงบ้านเขาก็มีกฎอยู่แล้วค่ะ

ก็เขาไม่ให้ออกจากบ้านให้อยู่แต่บ้านสิบสี่วันก็
แล้วก็แบบว่าอยากจะไปหา ญาติพี่น้องก็

เพราะว่ากลับไปถึงบ้านก็เขาไม่ให้ใกล้ใกล้กับพ่อญาติพี่น้องเลย

เขาไป ทำได้ค่ะ คือเราก็ทำได้
ปกติที่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ

คือร้านปิด ก็เลยกลับบ้านก่อน ตัดสินใจคุยกันยังไงบ้างคะเดินมา ค่ะ ค่ะ
ไม่มีตังค์จ่ายค่าห้องอะไรค่ะ
ก็ยังดีกลับบ้านดีกว่ายังไง

ขณะที่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ
กองทัพภาคที่หนึ่งได้ส่งเจ้าหน้าที่กรมวิทยาศาสตร์ทหารบกจำนวนสิบสี่นาย
ถึงคุณสมบัติทำลายฆ่าเชื้อโรคได้

โดยทำความสะอาดบริเวณชั้นหนึ่งและชั้น
ซึ่งเป็นอาคารผู้โดยสารของสายเหนือและสายอีสาน
รวมไปถึงจุดจำหน่ายตัวโดยสารและชาญชาลา
ซึ่งเป็นจุดที่รอขึ้นรถชาญชาลาขาล่องด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศสดที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดนะคะ
ในขณะนี้นะคะก็ยังคงมีผู้โดยสารจำนวนมากที่รอขึ้นรถที่ชานชาลาที่จะเดินทางไปยังช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานีนะคะซึ่งบขส.เองก็คาดว่ายังจะยังคงมีผู้โดยสารค่ะ
เดินทางกลับภูมิลำเนาอย่างต่อเนื่อง
หลังจากที่ภาครัฐมีมาตรการในการปิดสถานประกอบการ
ห้างสรรพสินค้าจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนี้
การทำความสะอาดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัส
รวมไปถึงการจัดรถโดยสารให้เพียงพอก็ยังคงมีความจำเป็น
ซึ่งผู้บริหารบอกว่ามีการประชุมระบบทางไลน์ของผู้บริหารของบขส.
เพื่อที่จะประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดทุกวันค่ะ
จากการสำรวจของทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ยังพบว่า
ผู้โดยสารที่เดินมาเดินทางมาที่สถานีขนส่งหมอชิด
ยังคงเป็นผู้โดยสารจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
ขณะเดียวกันบขสเองก็ขอความร่วมมือจากประชาชน
และผู้โดยสารที่จะเดินทางมาใช้บริการให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในทุกด้านค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพค่ะ
ขอบคุณครับ คุณวิมลวรรณนะครับก็สดมาจากสถานีขนส่งหมอชิดสองนะฮะ วันนี้คนก็น้อยกว่าเมื่อวาน นะครับแล้วก็เท่าที่ฟังคือทุกคนรู้หมดเลยว่ากลับไปเนี่ยค่ะ ค่ะ อืม
ต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้าง ดีแล้วค่ะนะคะก็ต้องช่วยกัน